ที่ก่อเหตุยิงก็คือพ่อตาของผู้ตาย ในที่เกิดเหตุเมียของผู้ตายเป็นลมนะคะ
ตอนที่ตำรวจไปถึงเป็นลมเลยต้องรีบกู้ชีพขึ้นมาก่อนแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลอะ

ภรรยาของผู้ตายวัยยี่สิบห้าปีเขาเล่าให้ฟังนะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสักทุ่มหนึ่ง
นายนาราไกรนาราอายุสี่สิบสองปี
พ่อของเมียผู้ตายก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้

ทะเลาะกับนายสารวุฒิผลฮีรันหรือแต้อายุสามสิบสี่ปี

นี้ขึ้น ขยาย
พ่อมอบตัว พ่อพ่อ
ไม่ไปอยู่ ก็เป็น

หนูอยากฝากข้าวที่ออกไป
คือประเด็นที่มาจากนี่งานแต่งคือมันไม่ได้มี

ก็มีลูกสองขวบกันคนหนึ่งใช่ไหมฮะ อยู่ในท้องอีก แล้วก็หกเดือน

คือตามรายงานข่าวที่ออกมาตอนแรกเนี่ย
บอกว่าผู้ก่อเหตุก็โกรธแค้นลูกเขยที่เบี้ยวงานแต่งเมื่อสามปีที่แล้ว
เบี้ยวงานแต่งแล้วยังมาพาลูกสาวหนีไปอยู่ด้วยจนตั้งท้องมีลูกถึงย้อนกลับมาอยู่ด้วยกันที่เนี่ย
ก็เลยเก็บความเครียดแค้นอยู่ตลอด
แต่ว่าคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับทางครอบครัวเขานะ
อย่างผู้ที่เป็นพี่สาวของ ผู้ก่อเหตุ
พี่สาวของฝ่ายพ่อตาเนี่ยนะครับ บอกว่า ผู้ก่อเหตุที่เป็นน้องชายของเขาเนี่ยปกติแล้วเป็นคนพูดน้อย
อารมณ์ร้อน ปมเหตุที่ไปยิงลูกเขยไม่รู้ว่ามันจะเกิดจากเรื่องอะไรกันแน่
แต่อาจเป็นเพราะว่าพักหลังตัวผู้ตายเองก็ไม่ค่อยออกไปทำงาน
อย่างช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูของปาล์ม
คือผู้ตายเขารับจ้างเก็บปาล์ม
พ่อตาเห็นว่าลูกเขยไม่ทำงาน
เอาแต่อาศัยอยู่กับลูกสาวก็อาจจะกลัวว่าลูกสาวเนี่ยต้องมาลำบาก

แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องเบี้ยวงานแต่งเมื่อสามปีที่แล้ว
เพราะว่าผู้ตายกับภรรยาเนี่ยก็คือลูกสาวของคนก่อเหตุ

คือเขาก็มาอยู่กินกันเลยนี่แหละ
ญาติบอกว่าไม่มีพิธีแต่งงานอะไรทั้งสิ้น
หรือว่าชาวะลุงหลังเหลค้าพ่อมาหับตัวลุงมาพูดตามจริง
มอบตัวลุงเออ มาพูดความจริง มันผ่านไปแล้ว ไปแก้ไขได้ไม่ได้แล้ว ฟัง
ทางฝั่งของตัวญาติของผู้ต้องหาแล้วนะครับ
ที่เป็นจุดที่ตั้งศพนะครับ ก็มีคุณปู่คุณย่านะคุณปู่
คุณย่าบอกว่าเลี้ยงหลานชายมาตั้งแต่เป็นเด็กเลย
นะครับหลานชายก็คือผู้ตายเนี่ยนะฮะ นายสารวุฒินะครับ คุณ
ย่าบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัว ผู้ต้องหามาให้
ได้เร็วแล้วไม่อยากให้ประหารชีวิตนะ คืออยากให้ติดคุก
นานนะ เพราะว่ามายิงหลานชายจนตายนะครับหลานคนนี้ยืน
ว่าไม่เคยพูดจาหยาบคายแต่ถ้าถามว่าคนเราเนี่ยจะมี
นิสัยยังไงย่าบอกว่ามันก็มีดีมีชั่วกันทุกคนนั่นแหละแต่
ไปถึงฆ่าแกล้งกันทำไมคือถ้าไม่พอใจก็ไล่กลับมาก็ได้
ไล่กลับมาให้มาอยู่กับปู่กับย่าที่บ้านนี้ก็ได้ส่วนปู่บอก
เสียใจมากเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็กตอนนี้ยังคิดอะไร
ออกเลยว่าจะทำยังไงต่อเดี๋ยวรอให้เสร็จงานศพหลาน
ก่อน อยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายมาให้ได้เร็ว
ว่าอย่าประหารมันประหารนั้นมันบาย ถึงอย่าประหาร ให้มันติดให้ ตายอยู่ในร่างนู้น ความคิดของป้านั้นคนนี่มันมีดีมีชั่วมันมีมั่งอันนี้ แต่ว่าไม่ดื้อ
ไม่ถึงขนาดต้องฆ่ากัน ไม่ไม่ เดี๋ยวก็น้อยเจยว่าแล้ว ถ้าไม่พอเจยเหลือเธอไม่ต้องกลับมาเรา เราต้องยิงมันเลย น้อยใจมากครับ ผมเลี้ยงมันมาเลย มันต้องน้อยใจเลยคนเรา แล้วถึงคิดว่าจะตาม
ปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นั่นแหละเป็นเรื่องของเจ้า

ก็ยังหนีอยู่นะคะสำหรับพ่อตาคนก่อเหตุ
ก็ทางตำรวจบอกว่าตอนนี้กระจายกำลังลงพื้นที่ค่ะ
เบื้องต้นก็คือไปคุยกับญาติของคนก่อเหตุ
คือไปกดดันทางญาติอะบอกว่าเออถ้าเกิดญาติญาติเจอนะ
บอกนะให้มอบตัวนะญาติญาติก็รับปากนะคะ
ว่าไม่น่าจะเกินวันสองวันนี้เพราะว่าตัวพ่อตาที่ก่อเหตุก็ป่วยอะค่ะ
ไม่ค่อยสบายก็คงหนีไปไหนไม่ได้ไกลเท่าไหร่
อาจจะไปตั้งหลักไปรวบรวมหลักทรัพย์
เพื่อที่จะเตรียมประกันตัวไปสู้คดีหรือเปล่า
เพราะว่าถูกจับมันก็ถูกแจ้งข้อหาก็อาจจะต้องมีการประกันตัวตามขั้นตอน